สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณชนะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณชิสาครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกันแบบนี้นะครับ ยกมือไหว้อีกที สวัสดีค่ะคุณ
แสดงถึงความรักความเคารพนะที่มีต่อตัวภรรยา
ค่ะคราวหลังก็ดอกไม้ทูบเทียนเลยแล้วกันนะคะ ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่เล่ากันแบบนี้นะครับเรื่องราวของเรามันมีเยอะแยะมากมาย
ให้ได้ติดตามกันแล้วก็เรื่องสนุกสนานก็ต้องมีด้วย

เรียกว่ายอดฮิตยอดนิยมว่างนี่ก็นั่งไถไปไถไป

อะไรอย่างนั้นแต่ไม่ใช่แค่คนแล้วนะคุณชนะ
ไม่ใช่น้องหมาไม่ใช่น้องแมวแต่คือตัวตัวนี้ค่ะ

มันคือจราเข้เลยล่ะ บ้านผมเรียกตุ๊กเข้
เรียกให้มันดูน่ารักเหรอฮะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมมันชื่อว่าเจ้าถุงทอง

เดินไปเดินมาภายในบ้านของคุณคณาทิพย์นาทิพย์
หรือคุณแดงพันปีอายุห้าสิบสามปีครับแต่คุณเชื่อไหมว่าเดินแบบนี้ไม่มีใครกลัวมันเลยนะ
เดี๋ยวดิ ไม่กลัว แล้วก็ มันก็ไม่กลัวใครด้วย

เนี่ยเจ้าถุงทองเนี่ยมันเป็นข่าวมาดังมานานแล้วเอาจริงบางคนเห็นแล้วคุ้น
โอ้ยไอ้จราเข้ตัวนี้เคยเห็นแล้ว
ว่าเจ้าถุงทองเนี่ยมันเชื่องน่ารัก

ตรงไหนมาตะมุตะมิ ไม่รู้เหมือนกัน มันมีแต่ตะปุ่มตะป่ำ มันมาตะมุตะมิได้ยังไง เออนั่นน่ะสิ
คือคุณคณาทิพย์เนี่ยเจ้าของเนี่ยนะครับเขาอัดคลิปเจ้าถุงทองไปโพสต์ลงในไหนรู้ไหม
ติ๊กต๊อก ในติ๊กต๊อก แล้วเนี่ยมีคนดูเยอะมาก สามจุดเก้า ล้านครั้งอะคิดดูแล้วกัน
ต้องยอมรับ น้องใบตองเพื่อนซีผมลง ติ๊กต็อก คนดูไม่ถึงร้อยเลย
แต่จราเข้เนี่ยตัวมันเลอเทอร์อย่างเงี้ยโอ้โหเอาไปดูเป็นโอ้โหเป็นล้าน
อ่าเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำโชว์ก็มีคนชอบดู
คือเจ้าถุงทองเนี่ยคุณคณาทิพย์นำมาจากนครสวรรค์นะ
คือกะว่าเอามาเลี้ยงไว้ให้ลูกและล้านเด็กในชุมชนวัดพันปีเทศบาลนครพิศนุโลกให้ได้ดูกัน
ถือว่าให้เป็นจราเข้เฝ้าบ้านช่วงที่คุณธนาทิพย์ไม่อยู่
คุณหมาอาจจะดุไม่พอไง เลี้ยงจราเข้ซะเลย โอ้
แล้วเนี่ยมันอยู่ในบ้านอย่างนี้ขโมยที่ไหนจะกล้าเข้า
โอ้ไม่ใช่แค่ขโมยดิฉันว่าแขกเพื่อนบ้านก็คงไม่กล้าเข้าเหมือนกัน

นี่เจ้าถุงทองเนี่ยตอนนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหม ยี่สิบสาม เท่าไหร่
ปีอีกสองปีก็เป็นเจ้าเพศแล้ว
นี่บวชหรือยังเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน

เขาว่ากันว่านะมันชอบเดินเล่นเดินในบ้านอย่างนี้
แล้วก็เดินขึ้นลงบันไดเดินขึ้นชั้นสองมันยังเดินได้เลย
คิดแล้วกันเจ้าถุงทองมันกลายเป็นว่าเชื่องอย่างกับสุนัขยังกับแมว

เห็นดูแบบนี้ไม่ใช่แนะนำเออเดี๋ยวเราไปเลี้ยงตุเข้กันบ้างดีกว่า
ไม่ต้องไปเลี้ยงนะครับมันแล้วแต่คนจริงแล้วการที่เลี้ยงมาตั้งเด็ก
เอาบางตัวผมบอกบางตัวมันอาจจะมีความเชื่องอย่างนี้
แต่ยังไงซะอย่าไปเชื่อใจอะไรมันมากขนาดนั้นเพราะจราเข้ก็คือจราเข้
เป็นสัตว์นักล่าใช่นะไม่รู้อยู่ดีมันจะมาล่าเราไหม
ได้จ้ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาว่ากันว่า ร้ายแต่เด็กเลยแล้วเราโอ้โห
ชะกาชะกันไม่ธรรมดาเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อยซิว่าเอ๊ะเขาร้ายแต่เด็กมันเป็นยังไง
ก็อยากดู อยากดูอย่างนี้

ไม่เอาจะดูอันนี้ ติดใจติดใจ

เห็นสาวออกมาเต้นเลยอย่างนี้นะ

ผมผมก็ได้ติดตามอะไรขนาดนี้หรอกผมดูอะไรที่มันน่ารัก

อย่างเช่นรายการอะไรนะพึ่งน้อย
คิตตี้แคทอะคุณเคยดูป่ะ

แคทริยาอิงลิชใช่เพราะรายการนั้นแหละ
แล้วแม่ผมจะเปลี่ยนช่องอื่นไม่ได้เลยนะ

อารมณ์เดียวกันเหมือนกับน้องคนที่ดูคลิปเมื่อสักครู่
เข้าใจแหละนะคนมันชอบ คือเป็นแต่เด็กอะเอาง่าย
ค่ะแล้วโตมานี้เป็นยังไงยังเป็นอยู่ไหม?

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนกันนะจ๊
ใช่ค่ะช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวเท่านั้น

ลูกชายคนนี้ไม่รู้ไปโกรธอะไรคุณพ่อนักหนานะ

ยื่นคำขาดเอ๊ะแต่ว่าน้องเขายื่นคำขาดว่าอะไร

คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับคุย
กันเรื่องผัวผัวเมียเมียนี่มันสนุก บ่ายๆอย่างเงี้ยยิ่งคุยกันเรื่องนี้ยิ่งสนุกจริงๆคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยเขา คุยได้ เป็นวัน
อย่าคิดมาก หนูกลัว หนูศัลยกรรมมาเยอะอะหน้าตาลูกจะเหมือนใครวะ เออ พี่ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าลูกจะออกมาเหมือนใคร จริงเหรอ พี่ทำ

ตาหรือว่าจมูก พี่ทำหมัน
โอ้โห นี่ไงพี่ก็รอดูอยู่
ท้องใช่ไหม โอเคท้องท้อง ใช่

รอดูซิว่าหน้ามันจะเหมือนใคร
มันเหมือนคนข้างบ้านใช่ไหมพี่คิดมานานแล้ว
มันยังไงมันยังไงบอกมาซะ
อย่างนี้ไม่มีคำตอบเลยคุณชนะ

เล่าให้ฟังเป็นมุกขำเด้อนะ

เรื่องของเรื่องผัวเมียเราอยากให้รักกัน

ทำคลิปสนุกมาให้เราดูกัน
พอแต่งงานกันแล้วตั้งท้องแล้วก็ต้องมีลูก
เลี้ยงกันไปจนเติบโตใช่ไหมคะ
แต่วันดีคืนดีลูกเกิดงอนพ่อขึ้นมา
ถึงขั้นว่ายื่นคำขาดกับแม่เลยนะ
เฮ้ยยื่นคำขาดเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ

อยากได้พ่อใหม่อะอยากได้พ่อ

ก็แม่ก็ไปซื้อสิ

ใหม่ แล้วทำไมไม่เอาป๊าป๊า ใช่
คนไหนมันเก่าป๊าป๊าคนไหนมันเก่าอะแม่
ก็เลยซื้อแบบบ้านหน่อยอะ

จริงครับแม่
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวแม่ไปซื้อป๊าป๊าใหม่ให้นะคะ

ครับแม่ โถลูกป๊าป๊า
เก่าไปเหรอลูกทำไงดีอะแม่ต้องไปซื้อมาให้ใหม่อะ
ป๊าป๊าไม่ใช่ของเล่นนะลูก

ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปเหรอ?
ถ้าเกิดได้ไปหาซื้อได้บอกด้วย
เพื่อจะไปหาซื้ออะไรไง

เดี๋ยวคุณชิสาอันนี้แค่ในข่าว
คุณพูดเหมือนคุณเป็นความรู้สึกของคุณยังไง
ไม่ดิฉันชอบชอบน้องเขา

รักดีเป็นไอเดียแปลกใหม่ที่เราไม่คิดไม่ถึง

แต่พอโตมาเออแม่อยากได้เมียใหม่

ไอ้หนูไอ้หนูฟังพี่ก่อนหนูใจเย็น

แต่โตมาแล้วจะเอาเมียใหม่ไม่ได้นะ

มีเมียคนเดียวจะเก่าจะแก่แค่ไหนก็ต้องดูแลกันไป

เขาก็เอาซื้อของเล่นให้เองแหละ

เรื่องของสามีภรรยาเนี่ย
มันก็ต้องมีเรื่องให้คุยกันหน่อย

ใช่ไหมเวลาจะทำนู่นเวลาจะทำนี่มันน้อยลง

คุณสามีก็รีบไปหาภรรยา

เธอจัดไหมจัดกันไหม

เฮ้ย หลับแล้วเหรอ สัก

จะชวนจัดบ้านบ้านรกมาก
จะชวนจัดบ้าน บ้านรกมาก
จะชวนจัดบ้านคิดอะไร

ยิ้มอย่างนี้รู้เลยคิดนะเนี่ย แล้ว แล้วคุณหัวเราะด้วยเอาคุณคิดใช่ไหมล่ะ

จัดอะไรอย่างอื่น โอ้แบบนี้ไม่จัดดอกไม้แล้วยิ้มอย่างเงี้ย
แต่พอคุณบอกว่าชวนไปจัดบ้าน

ก็โอ้ดราม่าเลย

ดูอารมณ์ต้องดูอารมณ์ให้ดี

จริงนะคือผัวกับเมียคือเวลาเขาอยู่ด้วยกัน

คือจะเล่าให้ฟังมีเพื่อนของผม

คือเพื่อนผมมีลูกคนหนึ่งแล้วอยู่กับภรรยาใช่ไหม

คิดดูไหมว่าลูกเนี่ยจะเลือกอยู่กับใคร

ผัวตายส่วนฉันติดคุกถ้าเลิกกัน ใช่ สรุปเป็นอย่างนั้นเลย ก็คือห้ามเลิกงานใหญ่เลย ไม่มีเลยลูกไม่ได้อยู่กับใครแน่ๆแหละเพราะพ่อตาย

สามีภรรยาหรือผัวเมียอยู่ด้วยกัน
ก็ต้องคอยเติมความหวานเคยหยอด

แต่เธอคนนี้สิสามีบอกว่าอะไรทำไมเธอ
ถึงบอกเนี่ยหนูไม่ชอบเลยอะ

ค่ะปัญหาวันนี้คือหนูกับแฟนหนูมีอะไรกันเกือบทุกวันนะคะ

เฮ้ยคุณก็ต้องทำใจผัวเมียกัน
อาจารย์ฟังให้ดีๆนะคะ คือหนูกับแฟนหนูอะ อืม
มีอะไรกันเนี่ยเกือบทุกวันเลยค่ะเกือบทุกวัน
คือผมว่าจริงเรื่องพวกนี้มันเป็นการเติมเต็มความรักกันนะ
มันก็ดีอย่างที่อาจารย์บอกอยู่แล้วนี่ครับคุณจงรักครับ
โอ้ยอาจารย์ขาเกือบทุกวันนี่คือ
จันทร์ก็เกือบ อังคารก็เกือบ พุธก็เกือบพฤหัสก็เกือบศุกร์ก็เกือบเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูด
ถึงเลยเกือบจริงๆค่ะ

เห็นไหมคุณชนะเข้าใจไหมว่ามันเกือบทุกวัน
มันมีปัญหาแบบนี้เกือบทุกวัน

เกือบใช่ไหมมันก็เกือบอะ
ก็อย่างว่าบางทีงานมันหนักอะเนาะ

อ้าว แล้วที่นัดกันไว้อะเออ
ใช่ไหมมันก็เลยต้องปล่อยผ่านผ่าน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้กลายเป็นว่า

แต่พอดูคลิปนี้น้องคนนี้ผมเชื่อว่า

ไม่ใช่เสียงของน้องเขาจริงใช่ไหม

ค่ะค่ะถ้าคุณมีภรรยาแบบนี้ดิ
ถ้าน้องไม่เชื่อพี่น้องติดต่อมาหาพี่ได้เลย

เขาทำคลิปมาสนุกสนาน

เอายังไงก็เป็นเรื่องน่ารักขำกันไป
เป็นเรื่องของการเล่นมุกเล่นคำกันไปนะคุณผู้ชม
แต่เรื่องของการทำมาค้า
ต่อให้ชีวิตของเรารันทศขนาดไหน

บรรยากาศการขายของเธอเป็นยังไง
ไปดูกันค่ะ ถามว่าเราต้องอดทนไหมอดทนคือว่าถ้าผ่านเดือนแรกไปได้ เดือนต่อไป สบาย
ก็ต้องหยุด ขายของเอาโปรไฟล์ว่าในชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาบ้างถูกไหม ผู้พันแซนเดอร์ขายไก่ทอดมาจนกว่าจะรวย เขาไม่เคยพูดคำว่ายอมแพ้

นำในส่วนของร้านของเราสักนิดหนึ่งว่าร้านของเราอยู่ตรงไหน

รีบมา บอกก่อนว่ารีบมาก่อนที่จะหมดแรง

ชอบชอบ สุดยอด

มีกำลังใจที่ดีเพราะว่าส่งต่อมอบความสุขให้กับคนอื่นนะ
ถูกต้องเลยนะแม้ว่าตัวเองจะต้องตื่นตีสาม

แต่ว่าก็มีความตั้งใจอยากจะให้ลูกค้าได้ทานของอร่อย

แถมยังมีมุกตลกแบบนี้ลูกค้าติดใจแน่นอน
เออดีดีตรงนี้แหละไปทานโจ๊กแล้วก็ได้อารมณ์ดีกลับมาด้วยนะคุณชิสานะ

เอางี้ละกันใครอยากไปชิมโจ๊กของเธอหรืออยากจะไปเล่นมุกตลกโปรกฮา

ก็ไปได้นะร้านโจ๊กหมูชาลีซอยนวมินทร์หนึ่งหกสามแยกสิบเจ็ดขีดหนึ่ง
ไปได้เลยเขาบอกว่าคนเนี่ยไปทานกันเยอะแล้วนะ

ชอบไงอยากจะเจอแม่ค้าแม่ค้าเปิดร้านโจ๊กหมูชาลีนะคะ

อยู่ซอยนวมินหนึ่งร้อยหกสิบสามแยกสิบเจ็ด

ไปกันนะไปกันนะคุณชิสาไปกันก่อนที่จะ

แม่ค้าคุยสนุกนะแล้วก็ต้องเคี่ยวต้องกวนโจ๊กแบบนี้เข้าใจแหละนะ
พูดถึงเรื่องของการค้าขายทุกวันนี้หลายอาชีพก็ปรับตัวมาขายออนไลน์กัน
อย่างสาวลำซิ่งคุณผู้ชมโอ้โหมันไลฟ์สดนะ
ขายอะไรล่ะทำไมลูกค้าบอกว่าอุ้ยสะออนแท้
สนุกสนานเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชนะ

พอดีเป็นลูกครึ่งภาคใต้

ฟังหมอลำที่เธอร้องแล้วโอ้โหภัยร้อสนุกสนาน

ใครได้ฟังแล้วก็ต้องลุกขึ้นมารำมาฟ้อนด้วยกันแน่
ว่าแต่เธอเธอร้องเต้นเล่นอย่างเดียวเลยเหรอ?
อ้าวไม่สิคุณค่ะต้องบอกเห็นไหมข้างอะไร

เธอมาทำอะไรล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะ

ใครที่อยากจะไปเจอเธอเนี่ยนะไปได้นะ
ร้านเธอเนี่ยนะคะอยู่หน้าร้านลาบยะโส
ติดกับถนนหลังตลาดบ้านโคกอุดม

ตะบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี

ใช่ค่ะแนะนำก่อนนะใครเป็นใครนะ

คนแรกคือคุณนียานุษย์สังวานทอง

ชื่อว่าหมอลำซิ่งนุจรีบุญทริก

เธอเล่าว่าตัวเธอเองเป็นหมอลำซิ่งมาก่อน
หลังจากเจอพิษโควิดสิบเก้าแพร่ระบาดก็เริ่มไม่มีงานจ้างแล้วไง
เธอก็คิดหารายได้โดยเดินทางมาที่กะบินบุรี
เพื่อรับทุเรียนจากจันทบุรีมาขาย นั่นไง
แรกเธอบอกว่าเสี่ยงนะแต่อยากรักก็ต้องเสี่ยงใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่มีความรู้ด้านอื่นเลย
แล้วก็มีความรู้ด้านนี้ก็นิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่ก็เอามาขายเพื่อจะหาเลี้ยงชีพไง
เธอบอกว่าทำไปสักพักก็พอมีกำไรนะหารายได้พอเลี้ยงครอบครัว
อย่างทุเรียนที่ขายเนี่ยก็กิโลละร้อยห้าสิบนะครับ
แล้วถ้าซื้อเฉพาะเนื้อทุเรียนเขาก็เพิ่มราคาขึ้นมาอีกนิดนึง
เป็นกิโลละห้าร้อยบาทนะจ๊ะ

เธอคิดไปคิดมาวันหนึ่งคิดได้ว่าถ้าเราลำซิ่งไปด้วย
ไลฟ์สดขายทุเรียนไปด้วยมันก็คงจะดี
แล้วทีนี้เป็นยังไงโอ้เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่

แล้วก็แห่แหนมาซื้อทุเรียนของเธอกันเป็นจำนวนมาก

ผมว่าดีนะมันสร้างจุดขายกับเราเอง
ใช่ค่ะแล้วลูกค้าเขาก็ได้ฟังเพลงหมอลำเพลินไปด้วย
เห็นแต่งตัวสวยมันก็เป็นความบันเทิง
ได้อัตรรสในการซื้อทุเรียน
บางคนบอกเอาลูกที่มันมีเพชรน่ะ
เดี๋ยวไอ้ที่เต้นมีเพชรมันคน
เหรอ เขียวอร่ำอร่ามเหมือนกันโอ้ขออภัยขออภัยดีดีดี ไม่ใช่ลูกทุเรียน
ให้ดีนะแยกแม่ค้ากับทุเรียนโอ้โหดูตาลาย

ทุเรียนครับหลายคนถูกอกถูกใจ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยต่างชาติเขาก็กินกัน
โดยเฉพาะคนจีนคนจีนชอบทานกันมาก

เอาไปดูวิธีการทานของเขาหน่อยเห็นบอกว่าเฮ้ยเขาทานเนี่ย

อ้าวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมไปดูในเพจลุยจีน
เขานำภาพเมนูทุเรียนสุดแปลกที่มาโพสต์เอาไว้
พร้อมระบุว่าทุเรียนย่างอบชีส ซึ่งเป็นชีสนม
เครื่องแน่นที่อู่ฮั่นครับเขาขายอยู่ที่อู่ฮั่นนะฮะ
สาแก่ใจคือชอบเยิ้มหวานนี่ได้เลย

วิธีการคุณผู้ชมเขาเอาทุเรียนทั้งลูกเลยนะ
ย่างไฟให้หอมแล้วก็แกะเนื้อมาวางที่ถาด

เสร็จแล้วตั้งไฟอีกรอบหนึ่ง
เอาชีสมาโรยให้ทั่วตามด้วยน้ำตาลข้าวโอ๊ตซีเรียล
แล้วเอาไปอบโอ้โหคุณชีสมันละลายแล้วก็ทานกันตอนร้อนแบบนี้เลย
คือทานมันตอนร้อนคุณคิดดูกันเอาทุเรียนอุ่นมีควันขึ้นอย่างนี้
เออเนอะแปลกดี มันหวาน
เมนูพิเศษเนี่ยเขาบอกว่ามีวางขายนะในร้านเชียร์ทงไฮเว้ย
ในเมืองอูฮันประเทศจีน
คือบอกช่วงนี้ทุเรียนจากไทยไปที่จีนก็พอไปได้อยู่แล้วก็ไปเยอะด้วย
แล้วก็เมนูดังกล่าวได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
คนนะเข้าแถวรอซื้อเนี่ยคุณดูดิเปลือกทุเรียนที่โดนเผาอะ
หลักฐานเพียบเลยครับเนี่ยฮะแล้วที่เมืองไทยเราคุณชิสา

เห็นว่าขายอยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแต่แต่เขาย้ายมาแล้วนะ
ย้ายมาที่ตลาดรถไฟรัชดารวมถึงขายผ่านหน้าเพจของตัวเอง
เฟซบุ๊กตัวเองชื่อว่าอะไรนายทุเรียนนายแซม
เอาลองไปค้นหาดูแล้วกันคุณผู้ชมใครอยากจะลองทำลองทานดู
มันก็แปลกดีแต่ก็เป็นสีสันของการรับประทาน
จริงนะผมก็ไม่เคยทานแต่ผมคนหนึ่งที่ทานทุเรียนนะ
แต่มันจะไม่ได้ชื่นชอบอะไรมากนะแต่ก็ทานแล้วด้วยความอร่อย
แต่ก็ไม่เคยทานจริงกับทุเรียนเผาอยากรู้เหมือนกัน
รสชาติกลิ่นสัมผัสมันจะเป็นยังไง

ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ไปดูเรื่องที่น่าจะช่วยกระตุ้นให้พวกเราเนี่ยนะคะ
ได้มีการฝึกสมองกันนิดนึง
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการกระตุ้นและฝึกสมอง
ที่เรียกว่าเป็นชาเลนส์ที่จะมาท้าคุณผู้ชมและคุณชนะทำนั่นคืออะไร

ไออุ้ม หยุดก่อน

ลองทำอย่างนี้ เอามือข้างหนึ่งทำอย่างนี้

เออ ลองทำพร้อมกันถ้าทำได้เดี๋ยวเลี้ยงยำ จริงนะ
ได้ไหมคุณชนะทำได้ไหม

นี่ไงคุณผู้ชมทำเลยค่ะ
คุณชนะคุณทำเร็วคุณจะได้รู้
สมองซีกซ้ายซีกขวาของคุณทำงานปกติดีไหม

แต่ว่านอกจากใช้มือใช้แขนแล้ว

นั่นน่ะสิมันไปหมดเลยนะ เอาทัวร์เถอะถ้างั้นอะ
มันไม่ใช่ท่าที่เขาฝึกแล้วคุณเนี่ย

นะจริงแต่ลองดูแล้วกันหาอะไรแบบนี้มาทำผมว่ามันก็เครียดดี

มันเป็นการฝึกจริงนะฝึกสมองเหมือนกัน
แยกประสงค์ประสาททำให้เรามีสมาธิมากขึ้นด้วยนะคะ
ไปดูคุณผู้ชมไปดูความน่ารักกันหน่อยแล้วกัน ของชิวาว่า เออ ของใครคะ หมาตัวจิ๋ว
บางคนบอกไปดูความน่ารักของชีสาไม่ต้องดูหรอกนี่นั่งอยู่ตรงนี้
แต่ที่จะให้ไปดูเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของสุนัขที่ว่าว่าเขาบอกว่าตัวมันเล็กมาก
เล็กพอกับขวดน้ำดื่มชูกำลัง
มันแค่นี้เองนะ นิดเดียวเองอะเอาไปดูความเล็กของมันมันเล็กแบบนี้เลยเหรอฮะ นี่นี่คุณ

ใช่เป็นหมาตัวนี้หน่อยหมาหน่อยหมาหน่อย
หน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ตัวเล็กจิ๋วเห็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชม
ธาตุหมาหลายคนบอกเป็นไรหรือเปล่าน้องตัวนี้

ตัวนี้เป็นตัวผู้อายุสองเดือนแล้ว
มีสีน้ำตาลขาวแบบนี้แล้วหน้าสั้นรูปร่างสีมันก็

มันบอกเป็นสีสีดำขาวประมาณนั้น

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นหมาที่ดูแล้วมันก็แปลกนิด

ตอนแรกผมก็คิดว่าหมาเด็กมันก็คงจะเล็กประมาณนี้
แต่มันเริ่มโตแล้วแต่อายุมันก็เริ่มเยอะ

ก็เลยไปถามคุณน้ำฝนนี่แหละคนที่เลี้ยงเจ้าหมาตัวนี้นะ

เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาประมาณสักสี่ห้าปีแล้ว

ออกมาแต่ละครอกก็ปกติดี
แต่มีเจ้าตัวนี้แหละที่ตกลูกออกมาเป็นครอกที่สาม

ครับอ๋อก็ตัวมันเล็กน่ารักอะเนาะ

ตัวเธอก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมลูกหมาพันชีวาว่าของเธอตัวนี้

มันเล็กที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา

ต้องเทียบกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะ
ชัดเจนก็จะประมาณนั้นนะฮะ

เดี๋ยวยังไงซะมันน่าจะโตมาพอกับตัวพ่อตัวแม่มัน

คุณเจวรปัตรอ่านข่าวกีฬาเขาเรียกชื่อว่าใช่ไหม

คุณเจวรปัตรเขาเนี่ยนะฮะโอ้โหรักหมามากเลยนะ

นี่คนเล่าจนแบบแหม

คุณเจเขาก็เป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่ตัวเล็กเหมือนกัน
หลุดปากโทษโทษโทษโทษ ไปเคลียร์คุณเจ

เอาพูดกับเขานิดหน่อยไม่ได้เลยนะโอกาสเลยนะ
ไปดูเรื่องราวของน้องก้าวตะวันดีกว่าคุณชนะ

แต่ว่ามีความชื่นชอบในเรื่องของพระพุทธศาสนา
คุณผู้ชมครับหนุ่มน้อยที่เราว่าถึงก็คือน้องก้าวตะวัน

น้องก้าวเนี่ยโอ้โหเขาเรียนอยู่ชั้นอนุบาลที่สามในตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเห็นน้องก้าวตะวันเนี่ยเดินออกมาบินทบาทกับหลวงตาเนี่ยเป็นประจำ

มาแบบนี้ครับเป็นภาพที่สร้างความประทับใจอย่างมากให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะจ๊ะ
ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวไม่รอช้าแล้วเห็นแบบนี้อุ้ยเอ็นดูเหลือเกิน
ไปคุยกับครอบครัวของน้องก้าวตะวันทันทีค่ะ

คุณพ่อน้องก้าวบอกว่าช่วงวันที่หกถึงสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
คุณพ่อไปรับการบวชแก้บนอยู่ที่วัดชูประศาสนาราม

ระหว่างนั้นเนี่ยลูกชายก็ไปด้วย

แล้วทุกครั้งน้องก็ขอตามออกไปบินทบาทด้วยทุกครั้งแบบนี้

แม้ว่าหลังจากที่คุณพ่อของน้องเนี่ยจะบวชแก้บนจบไปแล้วก็ตามนะ
แต่น้องก้าวตะวันยังขอยังขอตามหลวงตาออกมาบินทบาทอยู่ตลอด

จนตอนนี้น้องเขากลายเป็นขวัญใจ ของใครหลายคนในหมู่บ้านไปแล้ว

ไปฟังเสียงของคนในหมู่บ้านที่เจอน้องเป็นประจำหน่อยครับ
รู้สึกว่า ภูมิใจนะที่เด็กมันทำแบบนี้ได้

ครับผมไม่เคยมีมานานแล้วเนาะ ค่ะ

ครับเขาตื่นในเช้าทุกวันนั้นเนี่ย ค่ะ

เนาะ จะได้ไม่ต้องดูเกมดูอะไรเนาะ ค่ะ

เขาไม่ดูนะตื่นมาเขาก็เตรียมพร้อมเลย
ก็ชื่นชมน้องนะแล้วแถมยังบอกอีกนะว่าเวลาว่างเนี่ย
จะเห็นน้องก้าวตะวันนั่งสมาธิ

ปฏิบัติธรรมศึกษาเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา

ถือว่าแปลกนะถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน

หกขวบก็กำลังเล่นกำลังเรียนรู้
แต่น้องเนี่ยสนใจเรื่องพุทธศาสนาก็น่าชื่นชมนะ
อนาคตก็อาจจะเป็นบุคคลสำคัญในศาสนาพุทธก็ได้

ผู้ใหญ่ที่ผมจะพาไปเนี่ยบอกเลยนะว่า
แกเนี่ยไม่ว่าจะส่งหนังสืออะไรที่เขียนไปให้กับทางผู้ใหญ่ได้ดูพิจารณา
แล้วก็จะได้รับการพิจารณาเป็นคนแรกเสมอเลย

แต่ลายเส้นลายมือเขาดี

เดี๋ยวนะนี่คือลายมือเขียนสดเลยอย่างนี้เหรอฮะ

เนี่ยฮะเป็นลายมือของนายมงคลสังคมณีอายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านสันติศุกร์ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทราย

ท่านเนี่ยนะเขียนมาเลยนะ
เขียนให้ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าว
ดูแบบสดเลยว่าท่านเขียนเองจริง
จริงแล้วแกทำอะไรก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
คือเขาเล่าให้ฟังนะคุณชิสานะว่าพ่อของท่านเนี่ยเคยเป็นกำนันมาก่อน
ตอนเด็กเห็นคุณพ่อเขียนลายมือสวยรู้สึกมันฝังใจ
พอเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมก็เห็นลายมือผอโรงเรียนเขียนตัวหนังสือสวยดี
ประทับใจไปกันใหญ่เขาก็เลยพยายามฝึกเขียนมาตลอด
พอตอนหนุ่มนี่ได้ทำงานเป็นเสมียนป่าไม้หัวหน้าก็จะมอบหมายให้เขียนเอกสารทางราชการและป้ายให้กับหน่วยงาน
กระทั่งเมื่อมาได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ตลอดสิบหกปีที่ผ่านมาเขียนโครงการหรือว่าเขียนรายงานส่งอำเภอเทศบาล
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเขียนด้วยลายมือทั้งหมด
เพราะชอบการเขียนนี่ยังปัจจุบันยังเขียนอยู่เลย
ผู้ใหญ่บ้านท่านบอกอีกนะว่าการเขียนโครงการด้วยลายมือมันสื่อถึงความจริงใจ
และความตั้งใจในการทำงานที่ผ่านมา โครงการทุกโครงการที่นำเสนอนำเสนอไป เป็นไง

มักจะถูกหยิบมาพิจารณาก่อนทุกครั้ง เพราะอะไรเพ ราะลายมือนี่แหละ อืมOkay.
คนอื่นเขาพิมพ์ไปไงแต่เนี่ยมันแสดงเห็นถึงความจริงใจครับ

ภรรยาภรรเมียนี่แหละ
สุพรรณสังคมณีอายุห้าสิบสามปี
ไปถามสิรู้หรือเปล่าว่าผู้ใหญ่บ้าน

เพราะว่าสมัยสาวก็ไม่เคยเขียนจดหมายจีบกัน

คุยกันเจอกันเออแต่งเลย

แต่รู้แค่ว่าไม่เคยมีจดหมายจีบกันไง

แต่ว่าสมัยนั้นพี่เขาไม่จีบไม่เขียนจดหมายจีบกันไง
เออก็เลยไม่รู้

นี้รู้แล้วก็ภูมิใจดีใจที่สามีมีความสามารถ

แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของสามี

ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นคนที่เขียนสวยประมาณนึง
แต่ประกวดทีไรก็ไม่ได้ทุกทีเลย
ค่ะไม่เป็นไรเราหน้าตาสวยแล้วก็พอแล้ว
เฮ้ยเอ้าสวยไหมอะ
สวยไหมที่เขาถาม คุณสา สวยที่สุดได้นั่ง

มาถามสามีว่าเออเธอเธอเธอ

ใช่ไหมล่ะ ยังก็ต้องชมกันแหละให้กำลังใจกันไป

สวัสดีครับนชาติมาแล้วครับ

มุกกระตุกต่อมฮาในยามบ่าย

จะอดทนแค่ไหนอย่างไร

เดี๋ยวลืมอะไรหรือเปล่า
ก่อนจะไปทำงานทุกวันน่ะต้องทำอะไร

รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
รักเมียต้องเข้าใจ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย

รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
นี่แหละครับคือคาถาที่จะทำให้ความรักยืนยงคงขพันธ์
เห็นทีนชาติต้องกลับบ้านไปท่องให้ขึ้นใจแล้วล่ะครับ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

แต่หลังหน้าชาติร้องร้องเป็นเพลงแล้ว อุ้ย
คือเรียกว่าเปลี่ยนจากการท่องเฉยร้องเป็นเพลงได้เลย เมียนี้

เอาแล้วแต่ละกันนะทุกบ้านก็รักกันไว้ก็ดีแล้ว

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะจ๊ะ
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเดี๋ยวไปดูเรื่องประหลาดนี้หน่อยละกัน
มันเกิดอะไรกันขึ้นกับเจ้าเป็ดตัวนี้
บอกได้คำเดียวว่านี่ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้ต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ คุณบีและคุณจอห์นสันค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านครับ โอ้โห มาเจอกับเราในวันนี้
ครับ มาถูกวันแล้วพี่จอนสันคุณบีครับ เรื่องราวที่จะให้ดูต่อจากนี้คุณ โอ้โหเป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ย เรื่องของการฟักไข่ ทำไมครับ เป็นเรื่องราว ใช่ คุณบีคุณจอนสันคุณช่วยดูหน่อยเป็ดตัวนี้ฉลาดมาก ให้มันฟักไข่แล้วมันเลือกไข่อะไรไปฟักเออเป็นไปได้ได้ยังไงแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ครับ
นั่นไงใครว่าเป็ดโง่อ่านหนังสือไม่ออกดูเลย

มีไข่สี่ฟองนะไข่เป็ดสองฟองและไข่ไก่ที่เขียนว่าไข่เป็ดอีกสองฟอง
บอกให้เป็ดจ๋าเลือกตามสบายอยากฟักฟองไหนนั่นไง
โอ้โหเอาไข่เป็ดไปฟัก
แต่เขียนน่ะถูกอะเนาะเออน้องอ่านถูก
แต่ไข่เปลือกขาวของตัวเองนี่ไข่อะไรไม่รู้

ไม่สนใจด้วยดูนิ่งเหรอ ฉลาดอย่างนี้ฉลาดอย่างนี้น่าจะไปแขวนอยู่ตรงราวนะ
ขอแบบหนังกรอบนิดนึง โอ้ยแต่ก็เรื่องของอาหารการกิน
คุณเคยมีปัญหาเรื่องฟักไข่ไหมครับคุณจอ

เวลามีไข่ผมก็แบ่งปันให้จับให้อะไรกัน

ที่คุณเชนเล่าให้ฟังคุณไม่เคยห่วงเลยที่เชียงใหม่
หมายถึงบ้านผมเลี้ยงไก่แล้วเขามีไข่
ผมก็ไม่ห่วงเวลาไข่ออกลูกออกไข่มา

ทิ้งท้ายวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ช้างเต้นกันหน่อย

และที่สำคัญติดตามกันต่อด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐ
พี่กระเต็นกับพี่เบิร์ตแกรออยู่

ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป